สดใสช่วงนี้นะคะยังคงอยู่กับสองสอ สองสอสุภัสรา
สืบสกุลเจอกันทุกเช้าตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นไป
กับเช้าข่าวชัดโซเชียลถึงเก้าโมงเช้า
คิดดูว่า ข่าวยาวขนาดนี้ สี่ ชั่วโมงเต็ม ใช่ค่ะ

อย่าลืมส่งไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นต่างๆประเด็นข่าวต่างๆ

ส่งมาพูดคุยได้รวมทั้งสภาพภูมิอากาศค่ะ
แล้วก็อยากไปเที่ยวไหนเราจะได้พาไปในครั้งต่อไป
แต่คราวนี้จะพาไปเที่ยวทะเลอีกแล้ว

ช้างอยู่ไหนนะคะไปดูควานช้างรุ่นจิ๋วที่บอกไปนะคะ
จิ๋วจริงอนุบาลสองเท่านั้นนะคะอายุสี่ปีค่ะ
เป็นควานช้างรุ่นจิ๋วที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ต้องช่วยคุณตาเลี้ยงช้างกันทุกเลิกเรียนเลยนะคะ

แต่ควานช้างตัวแค่นี้
เล็กมากๆ ช้างช้างที่เลี้ยงนี่คืออายุ สิบเก้า ปีนะครับ

เสียงเล็กแหลมนะคะ
ของน้ององุ่นนะคะชื่อน้ององุ่นนะคะ
เด็กหญิงกาญจนาโยนกค่ะสี่ขวบเท่านั้นนะคะใคร
สามารถสั่งแล้ว ก็ใช้ตะขอสับ บังคับช้าง พัง เพิ่มทรัพย์อายุ สิบเก้า ปี เด็กหญิงอายุจักปีลูกเออเลี้ยงกับตาบ่
ให้เดินตามไปเดินตามถนนนะคะไปกินน้ำในสถานที่ที่โครงการ
คชะอาณาจักรสุรินทร์องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
ที่บ้านตากลางตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
จัดให้ช้างได้กินแล้วก็อาบน้ำได้อย่างสบายเลยนะคะสำหรับ
ช้างพังเพิ่มทรัพย์ตัวนี้แหละค่ะดูแลอยู่ตัวเดียวนะคะเชือกเดียวนะคะที่เลี้ยงไว้ก็พาไปกินน้ำเป็นประจำก็เสมือนเป็นเพื่อนช้างไปแล้ว
ตอนนี้น้ององุ่นน้ององุ่นกับน้องเพิ่มทรัพย์นะคะ
ส่วนตัวค่ะช้างพังเพิ่มทรัพย์เป็นช้างฉลาดเลี้ยงง่ายนะคะ
ไม่ดุร้ายใจดีเชื่องแล้วก็ที่สำคัญเชื่อฟังขอคำสั่งของน้ององุ่นนะคะ
ทำตามทุกวันเลยค่ะเมื่อน้ององุ่นพาช้างไปกินน้ำเสร็จ
ก็จะเดินนำช้างกลับที่พักถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจแก่ผู้ที่พบเห็น
แม้กระทั่งควานช้างด้วยกันเองนะคะ อันนี้คุณตา เดินนำอยู่นะคะ ครับ
น้ององุ่นก็เดินตาม ควานช้างรุ่นใหญ่บอกโอ้มาเจอควานช้างรุ่นจิ๋วเนี่ย
รักมากนะครับสำหรับเรื่องราวของน้ององุ่น
แล้วก็น้องชื่ออะไรนะท้องช้างซับอะไรนะ
เพิ่มทรัพย์ ค่ะ เออเพิ่มทรัพย์ชื่อ ดีจังเลยนะครับ